ท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายมนตรีนะครับ
หลังจากท่านพ้นวาระจากนายกนะฮะแล้วก็ได้มีการหายเงียบไปพัก
หนึ่งเรื่องของงานการเมืองอะนะประกาศวางมือทางการเมืองแล้วด้วย
โปรดกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ทรงมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม

ตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนั้น
บัตรนี้ทรงพระราชดำริเห็นเป็นการสมควร

อาศัยอำนาจตามความในมาตราสิบและมาตราสิบเอ็ด
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นองค์คมนตรีตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบันครับ